ต่อกันที่ลูกไม้ใต้ต้นของนักร้องรุ่นใหญ่อย่างเสือธนพลนะคะ
นั่นก็คือลูกสาวอย่างเพลงธนิสานั่นเอง
ซึ่งตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
ในฐานะศิลปินเกิลกรุ๊ปวงไก่อาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกันนี้ก็ได้มาอัปเดตเรื่องผลงานที่จะทำร่วมกับคุณพ่อเสือด้วยค่ะ
ถือเป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริงค่ะ
สำหรับเพลงธนิสาลูกสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มชื่อดังเสือธนพล
ที่ตอนนี้เข้าวงการและมีผลงานในนามของเกิลกรุ๊ปวงไกอา
โดยนักร้องสาวเผยถึงจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายดนตรี
ว่าได้มีโอกาสไปโชว์ความสามารถในรายการหนึ่งที่ประเทศเกาหลี
ค่ายเพลงดังเห็นถึงความสามารถ

ซึ่งทั้งหมดนะคะเจ้าตัวก็มีคุณพ่อเป็นแรงผลักดันและให้กำลังใจค่ะ
ส่วนผลงานเพลงของเสือผู้เป็นพ่อนั้นนะคะ
นักร้องสาวอัปเดตว่าอีกไม่นานเกินรอ
แฟนคลับของเสือธนพลก็จะได้ฟังเพลงอย่างแน่นอน
และเจ้าตัวก็มีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับคุณพ่อด้วยค่ะ

ซึมซับความเป็นแบบศิลปินความเป็นนักดนตรีอะไรมาตั้งแต่เด็ก
คุณพ่อสนับสนุนค่ะแต่ว่าเพลงมาตรงนี้ได้เพราะว่าเพลงไป
ได้มีโอกาสไปประกวดรายการรายการหนึ่งที่ประเทศเกาหลี
แล้วเขาก็เรียกเราเข้ามาลองเทสว่า
สิ่งที่เขาบอกก็คือช่วยแนะว่าแบบเราควรจะทำตัวยังไง

ตอนนี้คุณพ่อก็อยู่บ้านค่ะแล้วก็ทำงานเพลงของตัวเอง
คือแต่งเพลงอยู่ในขั้นตอนการแต่งการแบบเรียบเรียงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อย
เพราะว่าคุณพ่อทำเองทุกขั้นตอนมันก็เลยใช้เวลานานนิดนึง
แต่คิดว่า อีกไม่นานนะคะน่าจะภายในปีนี้แหละ

คิดว่าน่าจะได้เห็นค่ะเพราะว่ามีเพลงที่เพลงที่ร้องเอาไว้
เป็นเพลงร้องกับคุณพ่อก็มีเหมือนกัน